นี่นะครับเราจะได้สัมผัสกับบรรยากาศกันอีกครั้ง
ชุดไทยให้พร้อมแล้วเจอกันในงาน
เถลิงศกสุขสรรค์มหาสงกรานที่จะจัดขึ้น
ที่บริเวณพระราณพระราชวังดุสิตสนามเสือป่านะครับ
บรรยากาศประชาชนสวมใส่ชุดไทยร่วมกิจกรรม
และถ่ายรูปบริเวณลานพระราชวัง
พระราณพระราชวังดุสิตนะครับเช่นเดียวกับงานอุ่นไอรักแบบนี้
จะเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงเทศกาลสงกรานนี้นะครับ
จากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
ให้มีการจัดงานเถลิงศกสุขสรรค์มหาสงกรานตำนานไทยขึ้น
ในวันที่ หกถึงแปด เมษายน ณ พระราณพระราชวังดุสิต

โดยจะเปิดให้เข้าร่วมกิจกรรมได้
ตั้งแต่บ่ายสองไปจนถึงสามทุ่มรวมเวลาสามวันนะครับ
ในการนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
อันเชิญพระชัยหลังช้าง
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่รัชกาลที่๑
ทรงเชิญไปในการทำศึกสงคราม
และทรงได้รับชัยชนะกลับมาทุกครั้ง
ประดิษฐานเป็นพระประธานในพิธี
เพื่อให้ประชาชนร่วมศักระ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและประเทศชาตินะครับ
อกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
ให้เชิญพระพุทธกำเนิดกาสาวพักษ์
พระพุทธรูปสำคัญที่หล่อขึ้นเมื่อครั้งทรงผนวด
ประดิษฐานให้ประชาชนได้ศักระ
และส่งน้ำเพื่อเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ